ที่ชัยภูมินะฮะเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มหนึ่งมีสักยี่สิบกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งมีสิบกว่าคน
ก็แค่ขี่รถสวนกันเฉยนะครับ

นะครับ กลางดึกเมื่อวานเนี่ยตำรวจสภบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิเข้าไปตรวจสอบบริเวณถนนชัยภูมิบ้านเข้านะครับ
ก็เป็นช่วงทางแยกเข้าบ้านห้วยหนองจันทินะฮะที่จังหวัดชายภูมิ
หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุวัยรุ่นชายสองคนถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มของคนที่ถูกยิง
ยืนรอให้การกับตำรวจ หลังเพื่อนของเขาเนี่ยชื่อนายประยูนคุรุวงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงเข้าที่แขนขวา
ส่วนวัยรุ่นอีกคนนึงคือนายนิรันดิกุสุมอายุ ยี่สิบเก้า ปีถูกยิงที่ชายโครงซ้าย
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าคนนี้คนสุดท้ายเนี่ยนะฮะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสอบประคำในอดีศักดิ์ปิตะบุตรเป็นเพื่อนของผู้ตายและคนเจ็บ
ก็บอกว่าเพื่อนขี่รถตามกันมาสักยี่สิบกว่าคัน
หลังกลับจากการไปเที่ยวสวนน้ำมาใน ซอยสันติศุขนะฮะในพื้นที่บ้านโนนแดงเขตอำเภอบ้านเขาว่าวนะครับ
เมื่อไปถึงทางแยกที่เรียกว่าทางแยกบ้านห้วยหนองจันทิ
จู่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถสวนทางมารวมกว่าสิบคันนะ
ก่อนที่หนึ่งในกลุ่มนั้นจะยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็จอดรถไม่นานสักพักหนึ่ง
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเอาปืนยิงใส่กลุ่มพวกเขารวมกว่าสิบนัด
ทำให้กระสุนนั้นไปโดนเพื่อนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม สิบปลอก
แล้วก็มีบ่อแสพบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนั้นมาด้วยกันรวมกว่าสิบคันด้วยรถจักรยานยนต์
มีวัยรุ่นสวมเสื้อสีแดงเป็นคนถือปืนแล้วก็ยิงกราดใส่กลุ่มของคนเจ็บ
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อเร่งติดตามผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนสวมเสื้อแดง
ที่มาก่อเหตุว่าคนนี้ได้เข้าไปในสวนน้ำหรือเปล่า
แล้วก็ไปเขม่นกันมาก่อนก่อเหตุหรือเปล่า

ก็เตรียมเรื่องของเต็นต์เรื่องของโรงเย็นต่าง
เอาไว้เตรียมรอรับศพหลาน
หลังจากศพนั้นถูกส่งไปผ่าพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น

ซึ่งเป็นน้องชายของผู้ตายก็บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้น
เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาถึงบ้านแล้ว
ก่อนจะทราบว่าพี่ชายถูกยิง
ส่วนตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อน
เมืองต้นก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่นในพื้นที่
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
ว่าสาเหตุและแรงจูงใจเกิดมาจากอะไร